และพัฒนาแม่น้ำคูครองแห่งชาติค่ะ ซึ่งเป็นวันสำคัญที่คนไทยควรรู้
เพื่อที่จะได้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์รักษาแม่น้ำคูคลองต่างๆนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นสายเลือดหลักของประเทศให้กลับ
มาสะอาดปราศจากขยะและมลพิษทางน้ำค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหม
ว่าวันนี้เมื่อ ยี่สิบเก้า ปีก่อนนะคะ หรือว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน
ของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีการกำหนดให้เป็นวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำ
คูครองแห่งชาติเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น
กับแม่น้ำค่ะโดยมีการนำน้ำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะทีนี้ในยุคนั้นค่ะได้มีการ
นำคลองแสนแสบเป็นตัวอย่างในการนำร่องเพื่อพลิกฟื้นสภาพ
คลองที่เน่าเหม็นที่เต็มไปด้วยผักตบชวาต่างๆให้มี
สภาพที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็เป็นวันที่มีการรณรงค์ให้ชาวไทย
ร่วมตระหนักว่าแม่น้ำลำคลองตลอดจนคูคลองต่างๆนั้นมี
บทบาทและความสำคัญต่อวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่อดีต
เลยนะคะ ทั้งในการคมนาคมขนส่งอุปโภคบริโภค และก็ที่
สำคัญคือการใช้ชีวิตของคนที่อยู่ริมสองฝั่งคลองต่างๆใน
เขตเมืองและก็ชุมชนขณะเดียวกันนะคะเพื่อเป็นการร่วมกัน
อนุรักษ์ฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองของประเทศให้อยู่คู่วิถีชีวิต
ของคนไทย และให้กลับมาสดใสสะอาดทำได้ง่ายๆ คือไม่ทิ้ง
ขยะลงแม่น้ำช่วยกันดูแลแม่น้ำค่ะทั้งสีกลิ่นคุณภาพของ
น้ำให้สะอาดสวยงามเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้คนสองฝั่ง
คลองนะคะแล้วก็เพื่อลมหายใจของสัตว์ใต้น้ำให้แม่น้ำอยู่
คู่กับคนไทยไปตราบนานเท่านานค่ะ